มาดูบรรยากาศที่พรรคประชาธิปัตย์กันด้วยค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีการประชุมใหญ่วิสามันพักประชาธิปัตย์
จะมีการเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
แต่คุณผู้ชมคะ ล่ม ก็เลยต้องเลื่อน
เพราะว่ามีบางประเด็นที่ไม่ได้เห็นพ้องต้องกัน
ช่วงท้ายเนี่ยสมาชิกพักบางคนก็เลยเดินออกไปจากห้องประชุม
ทำให้องค์ประชุมไม่ครบเลยล่มไปต้องเลื่อนใหม่
การประชุมที่ประชาธิปัตย์เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะ
ก่อนการประชุมนะคะนายชัยชนะเดชเดโช
สสนครศรีธรรมราชเป็นกลุ่มของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ
ก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่มีสมาชิกพัก
ขอยกเว้นข้อบังคับการประชุมให้น้ำหนัก
คะแนนเสียงของสอสอเท่ากับโวเตอร์กลุ่มอื่น
จริงแล้วเรื่องนี้เป็นข้อบังคับของพักมานานแล้ว
ก็ต้องถือไปตามนั้นจะมาขอยกเว้นได้ยังไง
วันนี้มีม้ามืดเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพัก
ชื่อเสียงดีวงตระกูลดีส่วนตัวมองว่าดีนะ
เหมือนกับเป็นการรีแบรนด์สร้างความเปลี่ยนแปลง
และจะทำให้ประชาธิปัตย์มีความเป็นเอกภาพมากขึ้น ผมผมยังไม่ทราบเลยครับ ผมบอกไปแล้วว่าแคนดิเดตที่จะเข้าชิงเป็น
ม้ามืดไม่เป็นคนในไม่เป็นบุคคลในข่าวที่เป็นอยู่ครับ ครั้งนี้อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ อาจจะเป็น หัวหน้าอยู่ภาคหนึ่ง เลขาธิการพรรคอยู่ภาคหนึ่ง ม้ามืดที่คุณชัยชนะพูดถึงอะค่ะหมายถึงคุณนราพัฒน์แก้วทอง
อดีตสสบัญชีรายชื่อและอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
ดูแลพื้นที่ภาคเหนือ มีการวางตัว
คุณเดชอิตขาวทองสสสงขลาเป็นเลขาธิการพรรค
ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะ สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรค
ให้กลับมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักประชาธิปัตย์อีกครั้ง
วันนี้คุณอภิษฎมาร่วมประชุมแต่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร
คุณสาธิตปิตุเตชะบอกว่าจะเสนอชื่อคุณอภิษฎ
และขอให้ที่ประชุมงดเว้นข้อบังคับ
ให้คะแนนเสียงในการโหวตเท่าเทียมกันไอ้ประเด็นตรงนี้แหละ
ที่ทำให้สมาชิกพักบางคนบอกว่าไม่เห็นด้วยนะคะ
คุณอลงกรพลบุตรก่อนหน้านี้ประกาศตัว
จะชิงเก้าอี้หัวหน้าพักประชาธิปัตย์ด้วยใช่ไหมคะ ครับ
ก็ไม่ได้เข้าประชุมนะ
ยื่นใบลาออกจากพักประชาธิปัตย์อีกต่างหาก

ดามแป้งบอกแบบนี้ขออยู่ในวงการฟุตบอลก่อน

ว่าเอ๊ะแล้วมาดามแป้งจะเชียร์ใครเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์

มีคนอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะคะ
วันนี้มาในฐานะสมาชิกพัก
และมาเป็นเพื่อนคุณโพธิพงศ์ล่ำซำ
คุณพ่อของเธอที่เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
ก็มีสิทธิ์ในการเลือกหัวหน้าพักในวันนี้ด้วย
ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีชื่อว่าได้รับการทับทามใช่ไหมคะ

วันนี้มามาในฐานะผู้สังเกตการ

ว่าจะลงแข่งเก้าอี้หัวหน้าพักประชาธิปัตย
เพราะผมรู้ตัวดีว่าคุณสมบัติผมไม่ครบ
ไม่เคยให้สัมภาษณ์แล้วก็ไม่เคยพูดว่า
จะสมัคร หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เลยครับ
แล้วก็เข้าใจว่ามันยังมีข้อจำกัด

ทีนี้ค่ะพอการประชุมเริ่มต้นขึ้น

ขอให้ยกเว้นข้อบังคับการประชุม
เรื่องน้ำหนักคะแนนเสียงของสอสอประเด็นนี้สำคัญ
เพราะว่ามีสมาชิกพักแล้วก็มีในที่ประชุมเขาไม่เห็นด้วย
ยติของคุณสาธิตก็ตกไป
ยติของคุณองค์อาจคล้ามภัยบูลรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
เสนอให้ที่ประชุมงดเว้นข้อบังคับ
ให้เลื่อนการเลือกตั้งหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์ชุดใหม่ออกไปก่อน
เหตุผลก็คือเกรงว่าจะมีการกระทบกระทั่งกันในพัก
ถ้ามีใครแพ้ชนะเนี่ยคือกลัวจะกระทบกระทั่งกัน
ให้สมาชิกไปหารือกันก่อนดีไหม
ให้มันตกผลึกมากกว่านี้ซะก่อนดีไหม
แต่ที่ประชุมก็ไม่เห็นชอบนะคะกับข้อเสนอนี้
จนทำให้ฝ่ายของคุณสาธิตและกลุ่มที่สนับสนุนคุณอภิษฎ
กลับเลย กลับบ้านเลยออกจากที่ประชุมเลย
ช่วงบ่ายองค์ประชุมเลยไม่ครบมีไม่ถึงกึ่งหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สื่อก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่ประชุมล่มเลยต้องเลื่อนออกไป
คือจริงเขาพยายามจะพักก่อนด้วยนะพักสักประมาณสิบห้านาที
ก็หวังว่า จะกลับกันเข้ามา หรือเปล่าคนที่เดินออกไปแต่ไม่กลับเข้ามา ก็ ล่มไปค่ะ

ใช่กลับบ้านไปเลยก็เลยองค์ประชุมไม่ครบนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณนรพัฒน์แก้วทองบอกว่ายอมรับว่ามีผู้ใหญ่มาทาบทาม
ให้ลงสมัครหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
อยากหาใครที่เป็นคนกลางมาเขียนกติกาให้เป็นที่ยอมรับน่าจะดี

วันนี้ที่เราเป็นแบบนี้เราแพ้ภัยตัวเองนะ
ต้องรวบรวมสรรพกำลังและความเข้าใจสื่อสารกันภายในองค์กร
จะได้เดินหน้าไปในทิศทางเดียวกันมันจะได้จบ
สื่อสารในองค์กรให้มันจบก่อนจะได้สื่อสารกับภายนอกง่ายขึ้น
มองว่าที่ประชุมล่มในวันนี้
แง่ดีก็คือเสน่ห์ของประชาธิปไตยของพัก
มองในแง่ดีนะการประชุมล่มเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยของพัก
มันก็มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน
มันเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะต้องปรับ

ข้อบังคับพรรคนะครับกติกาต่าง
การเลือกตั้งที่ผ่านมา แสดงเห็นชัดเจนว่า
เราสู้เรื่องของการสื่อสารไม่ได้
การสื่อสารภายในของพรรคก็มีปัญหา
ทำให้พวกเราไม่ค่อยเข้าใจกัน
แต่บรรยากาศการประชุมล่มแบบนี้
คุณองค์อาจคล้ำภัยบูลค่ะก็บอกว่า
ผมเนี่ยอยู่พักนี้มานาน ยอมรับเลยว่ามันไม่เคยเกิดปรากฏการณ์แบบนี้นะ
ถ้าที่ประชุมยอมรับญัตติผมของตั้งแต่ต้น

ผมเองเนี่ยพยายามประสานกับทั้งสองกลุ่ม
ให้คุยกันหาข้อตกลงร่วมกัน
แต่ไม่ได้รับการตอบสนองเลยจากทั้งสองกลุ่ม
ด้านคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า

เดี๋ยวจะรีบนัดประชุมกรรมการบริหารพักชุดรักษาการให้เร็วที่สุด
คาดว่า สิบสอง กรกฎาคมค่ะ

ให้มีการประชุมเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ลุ้นกันต่อว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าพรรค คนใหม่ ของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ใช่ ค่ะ